ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยเหตุการณ์ที่อุกอาจเหลือเกิน

เมื่อวานนี้คนร้ายขี่จักรยานยนต์
คนขับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ถนนสุขประยูนฝั่งขาเข้าพนัฐนิคม
ตะบนมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี รถเก๋งสีดำคันนี้นะฮะ
คนเจ็บเป็นผู้หญิงขับมาคนเดียว คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาสองคน
คนซ้อนท้ายชักปืนขึ้นมายิงใส่ไปเนี่ยยิงไปสามนัด
นี่นะฮะก่อนที่รถเก๋งคันนี้จะเสียหลัก ตกข้างทางไป
คนขับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับตกคูข้างทางไปเลยนี่ฮะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตรวจสอบกู้ภัยก็มานะครับ
คนขับรถเก่งชื่อนางอภัสราเกษมสวน ชื่อเล่นชื่อน้อยอายุห้าสิบห้าปี
นี่นะฮะ ถูกยิงในกระสุนเข้าไหล่ขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในนะครับ
โหนกแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายอีกหนึ่งนัด ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
อาการสาหัส ที่รถเก๋งมีรอยถูกยิงที่กระจกด้านขวาฝั่งคนขับสองรอย
กระจกหน้าอีกหนึ่งรอยมีหัวกระสุนขนาดเก้ามอมอตกอยู่ในรถด้วย
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ วันนี้คุณแซค ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนี่ฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นเขาจอดจักรยานยนต์รอสัญญาณไฟเขียวกันอยู่จอดอยู่พร้อมกับรถเก๋งคันสีดำ
ค่ะนะตอนนั้นก็ไม่เห็นหรอกว่าคนขับรถเก๋งเนี่ย
ไปมีเรื่องแบบไหนหรือมีใครตามมาแบบไหนอะไรยังไง
ก็ขับตามกันไปตามปกติ ก่อนจะเห็นคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย
มาด้วยกันสองคนขี่ตามรถเก๋งคันนี้ไปนี่ฮะแบบในภาพในกล้องวงจรปิดเลย
คนขี่เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบ
สวมหมวกกันน็อกเต็มใบส่วนคนซ้อนท้ายที่เป็นมือยิง
ใส่เสื้อเหมือนกับคนขี่แต่สวมหมวกกันน็อกสีขาวแบบไม่เต็มใบ
นี่นะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าจังหวะนั้นคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย

ชักปืนขึ้นมาแล้วจ่อยิงไปที่รถเก๋งสามนัด
คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกกับเราบอกว่าเขาเห็นว่า
จังหวะนั้นมือปืนตอนที่ยิงเนี่ยเหมือนกับเสียหลักด้วยนะฮะ
ปืนเนี่ยไปกระแทกหมวกกันน็อกของคนขี่เนี่ยทำให้หมวกกันน็อกเนี่ยเปิดขึ้นด้วย
ทำให้พอจะจำเขาโครงหน้าของมือปืนได้นะแล้วก็คนที่ขี่ด้วย
ส่วนตัวมือปืนที่ใส่หมวกกันน็อกแบบไม่เต็มใบเนี่ย
ใบหน้าขาวดูตาตีคิ้วเข้มจมูกโด่งและมีหนวด
ถ้ามีหนวดจริงนะไม่ได้ติดหนวดแบบอำพรางอะไรมา
หลังจากยิงเสร็จนะครับ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
มือปืนเนี่ยลั่นไกลอีกสองนัดนะฮะหลังจากที่ยิงนัดแรกไป
แล้วคนขับรถเก๋งเนี่ยเหมือนกับเริ่มคุมรถไม่อยู่แล้ว
รถเสียหลักเกือบไปชนเกาะกลางถนนก่อนจะหักหลบกลับมาทางซ้าย
เกือบชนจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุด้วยแล้วผู้ก่อเหตุก็เร่งเครื่องรถ

ส่วนรถเก๋งคันสีดำเนี่ยเสียหลักตกคูน้ำข้างทาง
ดูเหมือนแบบเป็นคนใจเย็นมาก

เหมือนไม่ค่อยเร่งคันเร่งครับ
ที่เขากำลังผ่อนหนูจอดกันหน้ารถสิบล้อจอดอยู่หน้ารถสิบล้อ
แล้วเขามาผ่อนช่วงจังหวะที่หนูอยู่หน้ารถ

ได้สังเกตแค่คนหลัง ไม่ทันได้สังเกตป้ายทะเบียน แต่แต่ สังเกตคนหลังพอเห็นใบหน้าอยู่ช่วงจังหวะผ้าเขาเปิดด้วย
ทีนี้ปัญหาของการตามมายิงกันขนาดนี้เนี่ยมันจะเกิดจากอะไรนะฮะ
ผู้เจ็บเนี่ยก็คือคุณน้อยนะครับหรือว่าพี่น้อยเนี่ย
เขาทำงานเป็นเจ้าของบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่งที่ชนบุรีนี่นะฮะ
เราไปที่ที่ทำงานนะครับบริษัทไฟแนนซ์นะครับ
พนักงานสอบสวนสพพานทองวันนี้ก็ไปสอบถามสอบปากคำพยานแวดล้อมด้วย
คุณแซคผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของพี่น้อย
นะครับบอกว่าพี่น้อยเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินเป็นพนักงานของบริษัทไฟแนนซ์
เป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินของบริษัทนิสัยดีนะเป็นคนรักสวยรักงาม
แต่ทีนี้ถ้าถามว่าปัญหาเรื่องงานมีอะไรก็คือเมื่อปีก่อนเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ย
พี่น้อยได้ให้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยออกจากงานก็ปัญหาจากเรื่องงานนี่แหละ
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปมเหตุได้ขนาดนี้นะถ้าจะตามมายิงกันขนาดนี้
เส้นทางที่เกิดเหตุที่ขับรถไปวันเกิดเหตุเป็นเส้นทางที่ปกติพี่น้อยจะเดินทางไปตามปกติ
อยู่ที่นี่เขาเคยบอกบอกไหมครับว่าเขามีเครียดหรือว่าปัญหาอะไรเงี้ย อืม กับเพื่อนร่วมงานเขาเป็นคนยังไงบ้าง อืม อืม อ๋อไม่มีอะค่ะ ก็อัธยาศัยดีค่ะ เขารักลูกน้อง
แล้วปกติเข้าไปเส้นอำเภอพานทองบ่อยไหมฮะทุกวัน เออกลับพนัสบ้าน

กลับตรงนั้นทุกวัน เช้าไปเย็นกลับ ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ตกใจมาก ก่อนออกไปเมื่อวานเขาได้พูดอะไรบอกเราไหม
ไม่มีนะคะปกติ

มีค่ะไม่ได้พูดเลย
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมานะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่คนเจ็บเนี่ยขับรถออกจากที่ทำงานนะฮะ
เพื่อจะกลับบ้านเมื่อวานนี้
นี่สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
พี่น้อยขับรถเก๋งคันสีดำออกไป
คือในกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
จะเห็นว่ายังไม่มีจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุขี่ตามนะฮะ
แต่กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่เราได้มา
อยู่เลยสี่แยกมาโป่ง
นี่สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที
จะเห็นจักรยานยนต์ตามที่คนเห็นเหตุการณ์เขาเห็น

แต่ว่าผู้ชายสองคนนี้ตอนนั้นยังไม่ได้สวมหมวกกันน็อก

รถของคนเจ็บก็ขับตามไป
นี่นะฮะสิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนี้นะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
บันทึกภาพตอนที่รถจักรยานยนต์เริ่มเร่งเครื่อง
ตีคู่กับรถเก๋งคันสีดำ
กล้องวงจรปิดจุดนี้มีสองฝั่งนะครับ

จะส่องมาทางถนน
จะเห็นว่าคนขี่จักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แล้วขี่ไปมุ่งหน้าไปตามจุดที่เกิดการยิงกันเกิดขึ้น

ก่อนถึงจุดเกิดเหตุที่เห็นว่าทางคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย

แล้วคนซ้อนท้ายก็ชักปืนมายิงใส่รถเก๋งของพี่น้อยเขา

ที่บ้านอยู่ใกล้กันบอกว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะ
แม้จะเป็นญาติกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานกัน
ตอนนี้ญาติญาติบอกยังมึนงงอยู่ว่าเอ๊ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
พี่ชายของคนเจ็บบอกว่าไม่เชื่อว่าปมเหตุเนี่ยจะมาจากเรื่องของอดีตพนักงานที่ถูกเชิญ
ออกนะฮะไม่เชื่อว่าจะไม่พอใจถึงขนาดนั้น
ส่วนเรื่องของความรักอะไรพวกนี้นะครับ
สามีของน้องสาวเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้ว
ถ้าจะมีผู้ชายใหม่มาชอบพอบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะถึงขั้นเป็นชนวนเหตุให้มีการตามมายิงอะไรกันหรือเปล่า
เอาไว้สองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือปัญหาส่วนตัว
กับเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงาน
ตอนนี้กำลังไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนี
เนื่องจากกล้องของชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย
ในพื้นที่ที่ขี่ไปหลังจากยิงแล้วนะ
จะเสียก็มี ไม่มีการ์ดบันทึกก็มี
ต้องไล่กล้องกันใหม่ตั้งแต่บริษัทไฟแนนซ์
ที่ทำงานจนถึงจุดเกิดเหตุ

ที่ก่อเหตุแล้วก็ไปแบบไหนอะไรยังไงต่อบ้าง

โป้งชี้เป้านำทางอะไรพวกนี้นะครับ

เอากระสุนออกจากร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับ

ยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่โหนกแก้มด้วยนะฮะ

จะเขียนข้อมูลใส่กระดาษให้เจ้าหน้าที่ได้หรือไม่อย่างไรเนี่ย

เนื่องจากกระดูกที่แขนนี่ก็หักเหมือนกัน
ตอนที่รถเสียหลักตกคูข้างทาง
ค่ะ คือไม่ใช่แค่บาดแผลที่ถูกยิงเท่านั้นนะฮะ

นี่ก็ทำให้เจ็บหนักอยู่ตอนนี้นะครับ
ความคืบหน้าเหตุการณ์วันนี้นะฮะ ส่วนเหตุ